ร้องขอความเป็นธรรมด้วยนะครับเพราะว่าลูกสาวเนี่ยถูกผู้ชายอายุสี่สิบเอ็ดปี
กระทำอนาจารย์นะครับในห้างแห่งหนึ่งที่พัทยา คลาดสายตาไม่ได้เลย จริง
พาลูกไปเล่นเกมมีผู้ชายคนนึงมาเหมือนกับว่ามาสอนเด็กเล่นเกม
หอดตรงหยอดตังค์ให้ฉวยจังหวะไปอนาจารย์เด็กหญิงเขา
ที่อวัยวะเพศของเด็กเขาเลย

ก็เลยร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อสังคมออนไลน์
แต่ตอนนี้มีความคืบหน้าของคดีแล้วนะครับ
ที่อายุยี่สิบห้าปีเธอบอกว่าเธอเป็นแม่ของเด็กหญิงอายุห้าขวบนะครับ
ต้องมาโพสต์เรื่องราวของลูกสาวเพื่อร้องขอความเป็นธรรม
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่พัทยาจังหวัดชนบุรีนะครับ
บอกว่าลูกสาวอายุห้าขวบ
ถูกผู้ชายคนหนึ่งกระทำอนาจารย์บริเวณชั้นใต้ดินของห้างแห่งหนึ่ง
พัทยาใต้ รู้ตัวผู้ก่อเหตุด้วย
เนื่องจากมีพยานเป็นเด็กอายุแปดขวบที่เห็นเหตุการณ์
เด็กแปดขวบคนนี้เป็นลูกของยายที่ขายของอยู่ร้านใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เด็กแปดขวบเล่าให้เธอฟังบอกว่าช่วงที่พาน้องลงไปเล่นที่ชั้นใต้ดินที่ตู้เกม
เจอผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนั้นก็มาลวงให้เด็กหญิงเล่นเกมด้วย
หอดเงินให้สอนให้เด็กเล่นเกมแต่ปรากฏว่าตอนนั้นเงินที่หยอดเล่นเกมเนี่ยหมด
ผู้ชายคนนั้นก็บอกกับเด็กหญิงว่าเดี๋ยวจะหยอดเงินเล่นเกมให้
แต่ต้องขอจับอวัยวะเพศก่อน
ลูกสาวก็มาเล่าให้ฟังตอนหลังหลังจากทราบเหตุนะ
บอกว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยสั่งให้ยืนขึ้นแล้วก็ถอดกางเกง
และพยายามใช้มือเข้าไปกระทำอนาจารย์ล่วงละเมิดที่อวัยวะเพศ
พอเรื่องราวนี้ถูกแชร์กันออกไปผู้ที่ใช้เฟซบุ๊กหลายคน
ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะหลายคนก็บอกว่า
เคยเจอลักษณะแบบนี้มาแล้วผู้ชายลักษณะแบบนี้ที่มาอยู่แถวห้างแถวนี้
มาทำกับเด็กแบบนี้เนี่ยหลายคนก็เคยเจอนะครับ
ซึ่งทางแม่ของน้องอายุห้าขวบเนี่ยบอกว่า
จนถึงวันนี้เนี่ยลูกสาวของเธอยังอยู่ในอาการหวาดกลัวตลอดเวลา
เกิดเรื่องนี่คือเขาจะไม่ค่อยพูดเลยเขาจะแบบเงียบ

เมื่อเช้าไปเจอคนร้ายอีกทีนึงเขาก็บอกว่าคนนี้แหละเป็นเป็นคนนี้แหละ
ก็หวาดกลัวค่ะบางทีเขาก็จะตัวสั่นๆอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะก้มหน้าเวลาพูดแล้วเขาก็จะค่อยๆพูด
แม่ของน้องบอกว่าพอรู้เรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองพัทยานะครับตำรวจก็ให้แม่เนี่ยพาลูกไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
แล้วก็ประสานสหวิชาชีพมาสอบปากคำเด็กหญิงวัยห้าขวบนะครับ
ให้เด็กหญิงชี้ภาพถ่ายของคนก่อเหตุด้วยนะครับ
ส่วนเด็กแปดขวบที่อยู่ในเหตุการณ์ปรากฏว่าผู้ปกครองของเด็กไม่ยอมให้มาเป็นพยานให้
เพราะกลัวว่าลูกของเขาจะได้รับผลกระทบจะได้รับอันตรายตำรวจก็พยายามที่จะสอบปากคำนะ
แต่ก็ได้สอบปากคำสอบถามน้องแล้วนะครับในฐานะพยานไปสอบปากคำที่บ้านเพิ่มเติม
วันที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุแม่บอกว่าไปขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ในจุดเกิดเหตุต่างพบว่าในที่เกิดเหตุไม่มีกล้องวงจรปิดแต่ก็พยายามหาจนนี่ฮะ
ไปได้ภาพจากร้านค้าในห้างร้านหนึ่งบันทึกภาพผู้ชายคนนี้เอาไว้ได้
อายุสี่สิบเอ็ดปีขณะเดินอยู่ในห้างซึ่งเธอจำได้เอาไปให้ลูกสาวดูลูกสาวก็จำได้
ชี้แล้วก็ยืนยันบอกว่าคนนี้แหละที่มาสอนเล่นเกมแล้วพอเงินหมดบอกว่าให้ถอดกางเกง
แล้วก็จับอวัยวเพศใช้นิ้วเนี่ยซุกเข้ามาที่แห่เข้ามาที่วัยวเพศ
เอาหน้ามาซุกที่อวัยวะเพศด้วย อืมเนี่ยค่ะ ล่าสุดนะคะพันตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชร
ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาได้เรียกนายปราการคิดหาผลอายุ สี่สิบเอ็ด ปีมาสอบสวน
นายปราการปฏิเสธค่ะยอมรับแค่ว่าให้เงินเด็กเล่นเกมจริงๆสอนเด็กเล่นเกมจริงๆ
แล้วก็ยอมรับว่าถูกเนื้อต้องตัวเด็กแต่ไม่ได้จับอวัยวะเพศของเด็ก
เขาบอกแบบนี้นะคะผู้ชายคนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาเอาไว้ก่อนเบื้องต้นคือสามข้อหา
ข้อหากระทำอนาจารย์พรากผู้เยาว์และกระทำชำราวเด็กแม้เด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
ถูกคุมตัวส่งสารจังหวัดพัทยาฝากขังเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ถ้าเป็นจริงนะโอ้โหนี่ในห้างเลย
ใช่ค่ะทางผู้ปกครองของน้องก็บอกว่าเป็นอุทาหรณ์จริงนะคะบางทีเรานึกว่าในห้างคนเยอะไง
ไม่น่าจะเป็นอะไรปล่อยเด็กไปเล่นเกมปล่อยเด็กเดินลำพังได้เพราะคนคอยช่วยดู
แต่คนเยอะบางทีคนเยอะเนี่ยก็มีคนร้ายแฝงตัวอยู่ในกลุ่มคนเหล่านี้